รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบสาม ปีขึ้นไป
อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม
ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบสาม ปีควรได้รับคำแนะนำ
ไม่เข้าใครออกใคร มูไนท์ สนับสนุนโดย Isuzu D-Max Blue Power นวัตกรรมเปลี่ยนโลก

เอาละครับคุณผู้ชมครับ หกสิบ นาทีจากนี้ไปนะครับคือช่วงเวลาความอัศจรรย์
สิบนาทีของความเชื่อในรายการมูไนท์ไม่เชื่ออย่าลบหลู่

วาไรตี้ของเราคุณมีสิทธิ์ที่จะเชื่อก็ได้หรือไม่เชื่อเลยก็ได้
เรื่องราวไม่เชื่ออย่าลบหลู่ของเราในวันนี้แขกรับเชิญน่าจะหล่อสุด

เป็นนักร้องคุณนักร้องหนุ่มเจ้าของสโลแกนที่เขาบอกโอ้โหรูปหล่อสูงโปร่งขาวจั๊วะ จฮะ
จริงพี่ ที่สำคัญเนี่ยถึงขนาดโดนทำของใส่อะ แสดงว่าจะต้องมีคนมารักมาหลงมาอะไรอย่างนี้ ฮะ อืม ครับ
เท่านั้นยังไม่พอ ดวงเป็นอะไรไม่รู้เป็นศิลปินดาราก็ต้องไปโชว์ตัวตามต่างจังหวัดต่าง
อย่างที่คุณพระดำบอกเอาไว้นะครับว่านักร้องท่านนี้เนี่ยฮะเดินสายนะครับก็ไม่วาย
นะห้องพักเนี่ยมีผีสาวในสิงอยู่เพราะว่าเป็นห้องที่เกิดเหตุฆ่ากันตาย
แล้วก็เอาศพเนี่ยยัดไว้ใต้เตียงด้วย
ในบ้านเนี่ยมีแต่สีม่วงเพราะว่าสินแสเนี่ยบอกว่าเป็นสีดูดซับนะครับ
แถมกลางบ้านเนี่ยนะฮะยังเคยถูกทักนะครับว่า
สร้างเหมือนหลุมฝังศพนะครับ

ไปมูพร้อมกับเขาเลยนะครับคุณยิ่งยงยอดบัวงามครับ

แต่เหมือนมีคนพูดถึงพี่เนี่ยหลายครั้ง

ก็จะพูดถึงว่าถ้าสมมุติเขามาเล่าเรื่องความเชื่อในมูไนท์
ก็จะมีพาดพิงไปถึงพี่บ้างบางครั้งบางคราว

ตอนเด็กพี่เชื่อเรื่องผีเรื่องสิ่งลี้ลับ

ตอนเด็กๆไม่เชื่อแต่พอเราโตขึ้นมาหน่อย

ทีนี้เนี่ยต้องย้อนกลับไปถามพี่นิดหนึ่งนะครับ
ว่าตอนที่คุณแม่คลอดพี่ออกมาเนี่ย

ฝันว่าพี่เนี่ยถูกไฟไหม้

ครับ ศรีสะเกษฮะ แล้วศรีสะเกษ

ใช่ครับแม่บอกว่าตอนคลอดมาเนี่ย
ฝันว่าไฟไหม้ทั้งตัวเลย

พ่อแม่ลำบากพ่อแม่จนมาก
จนแบบว่าเป็นหนี้เป็นสินเยอะ

แต่พอเราโตเราขึ้นปสี่แล้วเราไปอยู่วัด

หนี้สินที่เคยมีอยู่เนี่ย

พี่ยงกำลังจะบอกว่าตั้งแต่พี่ยงเกิดมา

ทุกอย่างชีวิตครอบครัวพี่ดีขึ้นมาเลย

คือเรียนภาษาเลยเรียนเรียนตำราเขมรเลย
ใบลานเนี่ยที่ที่เขียนเป็นหนาๆกันนี้นี่อ่านได้หมดเลย
พี่กำลังจะบอกพี่สวดมนต์ภาษาเขมรได้เลยเหรอ?

พี่เทศได้ฟังหน่อยอะพี่เทศอะ อ่าไงในเองเนี่ยมัดซีนี่เตานังเปรยตร
เพลเชอเฮ้ยเคยคลาเด็กโนกันลาเพลาใช่ไหมคืออย่างนี้แหละ
คือไป นาง มัทรี นางมัทรีไปหาผลไม้แล้วมีเสือมาขวางอยู่ แผ่ เมตอ๋อ
แต่ในชีวิตจริงของพี่ได้ใช้ภาษาเขมรมาตั้งแต่เด็กป่ะ

พี่บวชอยู่สี่ปีเนี่ย อยู่ดีๆน่าจะซึ้งในรสพระธรรมแล้ว ครับ

ทำไมวันที่ตัดสินใจศึกอะไรเกิดขึ้นกับพี่?
บทเพลงมากกว่าเสียงเพลงมันมันมันรู้สึกร้อนรุ่มมาก
แล้วตอนบวชแล้วเพลงเพราะๆออกมาอยากจะ นำเสนอด้วยน้ำเสียงที่
ไพเราะเพราะพริ้งของเราเนี่ยมันก็ไม่สามารถทำได้

อยากร้องสุดท้ายออกมาตามความฝันตัวเอง
ใช่ครับด้วยความที่เราแบบร้อนรุ่มด้วยต้องศึก
จริงแล้วลองฟังดูนะฮะชีวิตของเขาอาจจะไม่ไม่ได้มีเรื่องมูเตลูอะไรมา
เราขอย้อนกลับไปเรื่องมูเตรูของพี่ตั้งแต่เด็กๆของพี่เลยครับ
เวลาพี่ไม่สบายเนี่ย พี่ไม่ได้ไปหาหมอ
แต่พี่จะไปหาคุณตาที่อยู่ข้างบ้านแทน
คุณตาคุณตาท่านเป็นมีวิชานะฮะ

วิชาเกี่ยวกับรักษาพวกไข้พวกอะไร

คนไทยครับแต่ว่าพูดภาษาเขมรคือคนแถวบ้านนี่แหละ
คือแกเวลาเราไปหาท่านเนี่ยก็ไม่สบาย

แกก็เอาเคี้ยวหมาก เคี้ยวหมากแล้วก็ท่องคาถา

มีห้องน้ำไม่มีอะไรอาจจะมีเจาะมีเสียงไปขุดในป่า
วันที่คุณยายเสียได้เจ็ดวันเนี่ยเราก็เราก็ปวดท้องแต่มันโพลเพลแล้วนะก็เข้าไป

ก็กำลังขุดขุดขุดอยู่มันได้ยินเสียงเสียงไม้ดังแก๊ก

น่าจะหกโมงเกือบเกือบทุ่ม เสร็จ โพเพ
ไม้มันตกลงมา เราก็ไม่คิดอะไรแล้วก็เออขุดไป

หยุดมอง เงยหน้าขึ้นเงี้ย
กลับลงมา ไม่ใช่นะ มันน่ากลัวมาก

ยายนั่งอยู่ บนกิ่งไม้ ยาย ยายไหนยาย
ยายที่แฟนของตาเนี่ยเสียนะ

แกนั่งยองอย่างนี้ฮะนั่งยองแบบนี้เลย

ยองบนกิ่งไม้ โหนอย่างนี้แล้วก้มลงมาดู กิ่งไม้แล้วเอามือโหน ก้มลง

แบบแบบมองเรา พี่คิดเองป่ะ
ไม่คิดเองเพราะว่าซ้ำแล้วชัดเลย
ก็เป็นยาย เสียชีวิตไปนานแค่ไหนยายคนนั้น

รูปร่างหน้าตายายแต่ตาไม่ใช่ยายตาแบบตาโตมากตาแบบแดงก่ำเลยมองเรา
ผมวิ่งอะผมวิ่งไม่ออกอะ วิ่งไม่ออก ก้าวขาคือก้าวขาไม่ได้อะ
คือมันชาไปหมดอะด้วยความเป็นเด็กเราก็ไม่รู้จะทำไงแล้วก็นโมนโมนโมนโม
ท่องคาถา สวดมนต์ คาถา นะโมนะโมนะโมนะโม
มันมันใช้เวลาเกือบห้านาทีอยู่ตรงนั้นมันมันชาไปหมดเลย อืม
เราก็หลุดไปได้ก็ไปบอกพ่อกับแม่บอกว่าเนี่ย สงสัยยายมาหลอกแน่ๆบอก
ไม่เป็นไรเออยายคงมาทักเองนั่นแหละ คงจะคิดถึงคงจะรักเองแหละ
เพราะว่าผมจะไปเล่นที่บ้านตาบ้านยาย
ตลอดเวลา ป่วยก็ให้ตาเป่าหัวเสกหัวให้ ป่วยก็ไปหา อืม
ก็เหมือนสนิทคนในครอบครัวอะไรเงี้ยแต่ว่ายายมาแบบนี้ก็
กลัวมาก คิดถึงแบบนี้ก็ไม่ไหวครับ แกคิดถึงมั้ง ครั้งแรกเจอผียาย
ก็ยังไม่เท่าไหร่แต่ครั้งที่สองเจอผีป้าเห็นบอกพี่วิ่งกันป่าลาบเลย
อันนี้ตอนนั้นศึกแล้วอันนี้เป็นหนุ่มแล้วหนุ่ม ฟอเฟี้ยวเลย อายุเท่าไหร่อายุเท่าไหร่ อายุเท่าไหร่
หนุ่มมารอ ตอนนั้นน่าจะอายุประมาณยี่สิบ ยี่สิบ ก็ ปกติมาศึกก็ไปทำทำงานที่กรุงเทพมาทำงานที่กรุงเทพ พี่นั่นแหละพี่รอ อืม
แล้วก็พอดีป้าตายเนี่ยเราก็ไม่ได้ไป คุณป้าเป็นอะไรเสียชีวิตนะขอโทษนะ
แก่แค่แก่แล้วอายุ อายุมากป้าแท้ๆเป็นพี่ของพ่อ แกก็เสียแล้วก็จังหวะตรงที่บ้านแกตรงสี่แยก ป้าแท้ๆเลยใช่ไหม อ่าโอเค
สี่แยกนี้เลยอีทางตรงไปเนี่ยเป็นป่าช้า ไอ้ทางตรงมาเนี่ยเป็นวัด ไอ้ตรงเนี้ยก็ไปทางอำเภอ
ตอนนี้ไปทางบ้านเราอะไรอย่างเงี้ย พี่ก็ไปหาหลวงพ่อไปคุยกับแกอะไรอย่างเงี้ย
ก็คุยกับหลวงพ่อเสร็จก็กลับมาประมาณห้าทุ่ม ก็ไม่คิดอะไรผิวปาก เดินมา
เดินมาถึงสี่แยกเนี่ยคือมันเหมือนมันเหมือนอยู่ๆมันมีพายุขึ้นมา
ดินมันมันมันหมุนอะ มันหมุนแล้วก็มันมีดินขึ้นมาเต็มไปหมดเลยเออ แล้ว ก็มีลมแรงมาก อืม
เราก็คิดว่าเขาแหละป้าแหละ บอกป้าผมผมขอโทษนะผมไม่ได้มางานศพป้า
แต่อย่ามาทำอย่างนี้นะผมกลัวแล้วแกก็มาแรงมาทั้งลมมาทั้งกลิ่นด้วยอะไรอย่างเงี้ย
กลิ่นที่ได้กลิ่นนี่มันเป็นยังไงพี่ เหมือนกินศพ คนเนี่ย ลองดมตัวมดดำดูซิว่ากลิ่นเดียวกันไหม
เขายังไม่เป็นไรเลย เออเออแล้วยังไงพี่ มันก็มันก็หมุนอยู่ประมาณสัก เกือบหนึ่งนาทีอะนะ อืม
แล้วเราก็มันทำอะไรไม่ถูกอะ มันตะโกนยังไงก็ตะโกนไม่ได้ วิ่งยังไงก็ไม่ไม่ไม่หลุด
คือขามันวิ่งไม่ได้ เออมันวิ่งไม่ได้อะวิ่งมันเหมือนมันอยู่กับที่อะ
จนจนในที่สุดก็เหมือนเดิมแหละ คือในที่สุดเราก็หลุดไปได้
ผมวิ่งตั้งแต่สี่แยกนั้นไปถึงบ้านประมาณเกือบสองกิโล วิ่งแบบว่าวิ่งไม่หยุดเลย โอ้โห
ร้องด้วยร้องโอ๊ยผีหลอกอะไรเงี้ยแต่เป็นผีป้าตัวเอง ครับ
แสดงพี่เป็นคนที่แบบสื่อหรือว่ามีเซนส์ทางพวกนี้นะ
เวลาไปงานศพใครก็แล้วแต่ถ้าเกิดว่าคนที่เรารักเนี่ยคนที่เราศรัทธาเนี่ย
เวลาไปปุ๊บเราไปกราบหน้าศพเขาเนี่ยเขาจะมาเลยเขาจะลงมาที่ตัวเรามันขนลุกอะ
ขนจะลุกสู้แบบทั้งหัว ใช่ รู้สึกว่าเขามาทักทายเลย
ครับรู้สึกแบบนั้นเลยแต่ถ้าให้เห็นแบบคนอื่นไม่เห็นนะไม่เห็นเลย
แต่ความรู้สึกรู้สึก ความรู้สึกมันมี
ชีวิตคุณยิ่งยงผกผันมาเป็นนักร้องนักร้องสิ่งหนึ่งก็คือต้องเดินสายล่ะ
สถานที่ที่เราจะไปเนี่ยเราก็ไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นบ้าง

ครั้งหนึ่ง เหตุการณ์ที่คุณจะจำไม่เคยลืมเลย
ห้องที่คุณพักกลับกลายเป็นห้องที่เคยมีคดีฆ่ายัดศพซุกเอาไว้
จริงเหรอ ยังไงพี่จริงๆครับ
ไม่เชื่ออย่าลบหลู่มูเตลูไม่เข้าใครออกใคร

ห้องที่คุณพักกลับกลายเป็นห้องที่เคยมีคดีฆ่ายัดศพ
จริงเหรอ ยังไงพี่ จริงๆครับที่ที่จังหวัดทางภาคอีสานบ้านผมเลย
ยังไงยังไง ตอนนั้นอยู่กับวงหัวหน้าเอกพจน์วงนาคจะนอนคู่กับพี่รักชาติสิริชัย
เจ้าของเพลงฉันทนาที่รัก เราก็กลับจากคอนเสิร์ตมาก็ประมาณตีหนึ่งตีสองแล้วกว่าจะมาถึงโรงแรมได้นอนพัก อืม
กี่ปีแล้วพี่เหตุการณ์นี้ โอ้ยตั้งแต่ปีสามสาม สามสี่แล้ว ทุกคนก็เข้าห้องกันหมดแล้วก็อาบน้ำอาบท่ากันเรียบร้อย โอเค

ปุ๊บก็เหมือนเหมือนเหมือนเขาลอยไปทางหน้าต่างเลยนะ ลอยออกไปทางหน้าต่างทั้งสองคนเลยอืม

เฮ้ยเขาเปิดให้พี่ด้วยเหรอ?

ห้องนั้นเขาฆ่ายัดศพใต้เตียง
เฮ้ยถามว่าเป็นผู้หญิงผู้ชาย

แสดงว่าโดนยัดศพในนั้นสองศพ

โอ้โห ที่แบบ

ก็กลับกรุงเทพกลับกรุงเทพไปหัว

ก็ทำฮะไปตักบาทให้เขาตอนเช้า

ไปนอนอยู่ที่โรงแรมแล้วก็ได้ไปนอนอยู่ในห้องที่เขาฆ่ายัดศพไว้ใต้เตียง อืม
หลังจากนั้นอีกไม่นาน พี่ไปนอนปรากฏมี คนที่ถูกฆ่ายัดศพไว้ในตู้อีกที่หนึ่ง
เฮ้ย พี่ อันนี้อันนี้อันนี้ตอนดังเพลงสมศรีแล้วนะ
มีนักร้องเยอะลูกน้องลูกน้องน้องเพื่อนๆเยอะแยะมากมายเลย
ไปก็ผมก็จะนอนกับน้องผู้ชายอีกคนหนึ่งเป็นแดนเซอร์แล้วก็นักร้องเพื่อนอีกคนหนึ่งสามคน
ขอเตียงเสริมมานอนกันละสามคน

เอ่อไอ้แดนเซอร์ผู้ชายไอ้ไอ้ไบไบนี่ไบเสียไปแล้ว

รามินก็เป็นศิลปินนักร้องลูกทุ่งเหมือนกัน

ก็ทุกคนเขาลงไปหมด ผมก็นอนอยู่คนเดียว
แล้วก็ ไอ้บ่ายมันก็มานอนข้างอยู่ฝั่งอีกฝั่งหนึ่ง
แต่เตียงอีกเตียงหนึ่งคือคุณรามินจะต้องนอน
ผมก็นอนนอนหลับตื่นเช้ามาก็

นี่มันร้ายนะเนี่ยต้องไปหาผู้หญิงแน่ๆอะไรอย่างเงี้ย

หายไปคือเตียงไม่ได้เปิดไม่ได้อะไรเนียนมากคือเหมือนเดิมเลย

แย่มาก อะไรอย่างเงี้ ยไม่เรียกไม่เรียก ไม่ใช่คือเอ๊ะทำไมมันหายไปไหนทำไมมันไม่ขึ้นมานอนไม่ เรียกเลย
ก็ปลุกปลุกมันเฮ้ย มึงบ้าป่ะเนี่ยมานอนในเสื้อผ้า

เขาไปไหนแล้ว ใคร ฮะ

เขาก็พาผู้หญิงขึ้นมาด้วยบนห้องพี่

มานอนกับเขา เออ ใช่ แล้วผมก็บอกอ้าวเขาออกไปแล้วมั้ง มานอนกับเขาคือตู้ ที่นอนนี่คือในตู้เขา เฮ้ย

ในห้องนี้เคยเกิดคดีอะไรเกิดเกิดขึ้น
ก็อีกนั่นแหละเป็นหน้าที่ของหัวหน้าวงอีก

แต่ห้องนี้พี่มีคนเจอบ่อยอะพี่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

ดีกว่ามีเครื่องรางของขังอะไรติดตัวบ้างพี่

ที่พี่ติดตัว พระจริงๆจริงๆก็ผมเนี่ยชอบที่สุดคือสมเด็จ
ขอดูหน่อยได้ไหมฮะ อันนี้เป็นพระเก่าพระแก่ นี่ครับ
คือผมจะชอบ คล้องท่านตลอดถ้าเอาพระอื่นมาเปลี่ยนหรือ
แฟนก็บอกว่าเออพ่อเอานี่พระแทนไหม ผมจะไม่คล้องเลยอืม

ทั้งที่พระองค์นี้ก็ขอโทษนะมีรอย ตำหนิมี มี รอยตำหนิ
ซึ่งถ้าบางคนเขาก็บอกว่าถือนะเอาพระแตกมาห้อย

แค่ผงถ้าเป็นของดี
มันก็ โอเคละ มีพุทธคุณแล้ว นะฮะ แค่ผมก็ มีพุทธคุณแล้ว อ่ามีพุทธคุณแล้วนะฮะ อืม อืม นี่นะฮะห้อยมานานเท่าไหร่แล้วครับพี่
โอ้หลายปีแล้วครับ เจ็ดแปดปีแล้วและท่าน ก็เวลาขับรถไปไหนก็สบายใจ อืม ฮะ
ช่วงนี้นะฮะเรามีภรรยาสุดที่รักของพี่ยิ่งยงมาร่วมอยู่กับเราด้วยนะครับ

ของก็เคยโดนคนทำของ
ก่อนหน้าก็เป็นหัวหน้าวงไง หน้าตาดีจะหล่อ
คือหล่อมาก พี่นั่นแหละ ทำของ ใส่เขา เออไม่กลัว นะ
พี่เหรอทำของ ของอะไรอะอะไรที่ว่าถามมดดำพูด เออ
ทำไมถึงแบบว่าเป็นขึ้นชื่อว่ายิ่งยงกลัวเมีย

คือเพียงแต่ว่าถ้าพูดตรงไปแล้วนะ

เป็นคนที่ไม่มีอะไรมีแต่หนี้สินแล้วก็เราก็อยู่ด้วยกัน

อย่างปกติเนี่ยเรารักกันชอบกันเนี่ยอาจจะเดินหนึ่ง สอง สามใช่ไหมคะ
แต่พี่ยงกับพี่เนี่ยลบสิบลบเก้าลบแปดลบเจ็ดลบห้า
กว่าจะมาขึ้นเป็นหนึ่งเนี่ยมันยาก
ย้อนกลับไป พี่ทิพย์ตอนที่พี่ยงโดนทำของเนาะคุณหนุ่มเนาะ

พี่จิ๊บทราบเรื่องที่พี่ยงโดนทำของไหมฮะ
ตอนนั้นยังไม่ได้ยังไม่ได้เจอกัน

พี่ทิพย์เป็นคนที่เชื่อเรื่องวิญญาณมากเชื่อเรื่องมูเตรูสุด
เชื่อนะคะเชื่อเพราะว่าอย่างอย่างตัวพี่เนี่ยจะมีเซนส์โดยการคนสนิท
เป็นเพื่อนรักเราหรือจะเป็นพ่อหรือจะเป็นแม่เป็นอะไรอย่างเงี้ย
เวลาที่ เขาตายแล้วเนี่ยเขาจะมาหาเรา
โดยการที่มาทางกลิ่น ไม่เคยเห็นเรียนรูปร่างมาเป็นกลิ่น

วันนี้เราไปโรงพยาบาลไปเยี่ยมท่าน
เราต้องออกไปทำธุระเราก็ออกไปทำธุระ
แต่นั่งทำธุระอยู่กลิ่นมันมาเป็นกลิ่นโรงพยาบาล

ไม่เป็นกลิ่น กินยาที่โรงพยาบาล ก็คือโอเค
อย่างคลินิกก็จะมีกลิ่นนึง เราไปสปาก็จะมีกลิ่น เออ
ใช่นั่งสอบอยู่กับเพื่อนอะเราบอกแอร์สงสัยแม่เราเสียแล้วล่ะ
รู้ได้ยังไงกลิ่นยาแรงมากเลย
พอสอบเสร็จเราก็วิ่งกลับมาโรงพยาบาล อื

ตอนสี่โมง นี่ได้กลิ่นอย่างนี้ตั้งแต่อายุเท่าไหร่อะ
เป็นสาวอะค่ะแต่มันมันไม่ได้ไม่ได้บ่อยนะนอกจากคนสนิทหรือใกล้ชิด
แต่สิ่งหนึ่งที่ค่อนข้างจะชัดเจนเลยตอนที่พ่อพี่ยงเสียชีวิต

คือพี่ยงเนี่ยจะไม่ได้กลิ่นเลยพวกนี้แต่ว่ากลายเป็นพี่ทิพย์แทนที่จะได้กลิ่น
ทิพย์ก็ดูแลพ่อไงคะ จะอยู่จะติดกับพ่อพี่ยง ฮะ
วันนั้นเราไปต่างประเทศเนาะก็ไม่รู้หรอกว่าพ่อป่วยหรืออะไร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

ผู้จัดการคุณดวงจันทร์ พี่คอยเนี่ย คุณจันทร์สุวรรณี
ชอบกินสตอเวลาแกมาหาที่ห้องทะเลกลิ่นสตอมาละเรารู้แล้วพี่คอยมาเสร็จปุ๊บเนี่ยวันนั้น
เพื่อจะไปคอนเสิร์ตที่ตรังที่จังหวัดตรังขณะที่นั่ง
รถไปเนี่ยก็คุยมีน้องมลดีด้วยน้องมลดีศรี
เราก็คุยว่าเนี่ยพี่เป็นคนได้กินนะ

แกบอกเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
รู้สึกฉันได้กลิ่นสตออย่างแรงมากเลย
ก็หัวเราะเอ้าเจ๊มีอะไรเจ๊

ก็คงแบบขำกันอะไรอย่างเงี้ยก็หลังจากนั้นมา
รู้สึกว่าไม่นานนะ

เป็นเป็นดวงของน้องหญิงสุวรรณดวงจันทร์สุวรรณี

เราก็ ตกใจอึ้งกันทั้งรถเลย

ทำไมแกถึงรู้

ก่อนที่จะมีคนมาบอกว่าคนนั้นคนนี้จะตาย

ที่พี่เนี่ย เชื่อมานานมากแล้ว

ฮวงจุ้ย เออบ้านพี่นี่เก้า
ทาสีอย่างนั้นได้ยังไง อ้าวสีม่วงดูดซับ

มันม่วงมากนะบ้านพี่เนี่ย
ไม่มันเป็นอย่างนี้คือจริงแล้วเนี่ย

อ่านหนังสือเหมือนกันก็ว่าสีม่วงเป็นสีดูดซับ
เราก็เลยทารั้วเป็นสีม่วงทุกหลังเลย จังหวะ
เสาร์ด้วยไง แล้วพอดีเขาวันเสาร์ด้วยเราเลยกลายเป็นชอบ สรุปพี่ทามากี่ปีแล้วสีม่วงเนี่ย ตั้งแต่พี่ทาสีม่วงมาที่เขาบอกว่ายี่สิบปีเนี่ย สีม่วงจะสีดูดซับ สิบกว่าปีแล้วฮะ สิบกว่าปีเนาะ
ใช่ มันดูดจริงๆ

อ๋อก็ได้บ้านสามหลังแล้ว ใช่

จริงแล้วเนี่ยพี่จะซื้อบ้านแค่หลังเดียว

บ้านข้างๆก็ขายขายก็ซื้อ
หลังขายก็ซื้อ แล้วก็สร้างใหม่อีกหลังนึงอืม

จริงๆดูดให้คนรอบข้างออก ดูดให้คนรอบข้างออกแล้วมาขายให้เรา ราคาที่ ซื้อครั้ง แรก คือจริงๆแล้วข้างหลังบ้านเนี่ย แล้วขายในราคาที่ ราคา เดิม ฮะ
จริงๆถ้าจะขายก็ประมาณสี่ล้านแต่ช่วงนั้นก็ซื้อประมาณแค่สองล้านหก สองล้านเจ็ดประมาณนี้แหละเพราะว่าอยู่ใน ราคานั้น แล้วก็ได้มาในราคานั้น
ค่ะเพราะว่าน้ำมันท่วมแล้วเขาก็อยากขายแล้วเขาไม่ได้ทำอะไรเลยแต่เราอะอยากได้
พี่ยงพี่ไม่ได้เหมาะกับการเชื่อเรื่องฮวงจุ้ย
พี่ควรจะเหมาะแก่การไสยศาสตร์หมอผีอะ แต่เขาเชื่อเนาะ ทำไมพี่ ไม่เมื่อก่อนไม่เชื่อ ไม่เชื่อ ตอนแรกเนี่ยเขาไม่พูดกับอาจารย์ด้วยซ้ำอาจารย์ขาวเนี่ยพูดได้เลยเขาไม่พูดเลย ก่อนที่จะมีอาจารย์
ว่า ยิ่งยงนอนเขาไม่รู้นะนอนตรงนี้หรือเปล่าห้องนี้นอนตรงนี้คุณเป็นเบคคนนะ คุณอย่างนั้นอย่างนี้อันนี้เชื่อเลย เชื่อเลย อืมอืม คือ เขาทักว่าห้องที่พี่ยงนอนอยู่เนี่ย

แล้วมีจุดนอนที่เป็นห้องมังกรไหมที่บ้าน
มีค่ะก็ให้เด็กนอนลูกน้อง ลูกน้อง

นายก็จริงนะคะเพราะว่าตอนเช้าตื่นขึ้นมามันยังไม่ตื่นกันเลย

ทานข้าวได้แล้วค่ะเขาก็ลงมาทาน
ทานเสร็จเขาก็เก็บ เก็บแล้ว ก็หายไป ใช อ๋อ เราต้องทำให้เขา

แต่เราไปนอนห้องเบ๊ก็เลยต้องทำให้เขา เราต้องทำ
อัน นี้คือเรื่อง จริง ไม่มันมีมันมีที่มาอย่างนี้คือคือจะบอกว่า
นอนห้องเนี้ยเวลาใครมาเนี่ย อืม
จะต้องมากดออดแล้วก็คุณยิ่งยงจะต้องเปิดม่านมาดูว่าใครมา วะ ใคร
แล้วเราก็ต้องลุกไปเรียกคนใช้ไปเปิดประตูให้
เออนี่ตรงนี้จริงผมก็เลยบอกว่าเอาไงดีอะ
เขาก็เดินดูรอบห้องบอกห้องนี้เป็นห้องมังกร
ไปนอนเลยผมก็เลยตัดสินใจบอกจริงนะอาจารย์จริง
เข็นเตียงเข้าไปเลย เข็นเตียงวันนั้นเลย
ข็นเตียงเข้าไปเลย ทั้ง ที่เคยให้ ลูกน้องอยู่ ไล่ ลูกน้อง ออกเลย

หลังจากเปลี่ยนปุ๊บ ลูกน้องไม่เคยล้างรถไม่เคยเลย
มันตื่นสายน้องอ๋อมไม่เคยเลยเป็นลูกชาย
คือนอนคือปกติกินแล้วนอนเล่นเกมเล่นอะไรอย่างเดียว
พอเปลี่ยนปุ๊บ อีกสองสามวันได้ยินเสียงกวากกวากกวาก
เฮ้ยโยงใครทำอะไรอะแหวกดูอ๋อลูกชายขัดสระว่ายน้ำ

คนที่ไม่เคยทำ คนไม่เคยทำอะไม่เคยจับอะก็เป็นเอง

คืออย่างนี้ฮะเหตุเหตุเหตุและหลักการของแกก็คือแกบอกว่า
ถ้าเราทำแล้วเนี่ยคือจบเลยทำทีเดียวจนเราตาย
แล้วว่าวันหนึ่งเนี่ย ที่ตรงนี้ที่เรานอนเนี่ยถ้าเกิด

ห้องน้องห้องน้ำก็แบบนี้หลักการแบบนี้หมด

เน้นเรื่องกระเป๋าตังค์ห้องน้ำก็เปรียบเสมือนกระเป๋าตังค์ อ๋อเหรอ

คือทุกวันนี้โอเคแหละเราต้องยอมรับบ้านทันสมัย
บ้านสมัยใหม่จะต้องมีห้องน้ำในห้องนอน

มันมันมันแก้ได้ในเรื่องของเป็นม่านครับทำม่านทำอะไรนี่

เมื่อก่อนนี้ตัวพี่กับพี่ยงก็อยู่คอนโดนะ
แต่เขาเรียกว่าด้วยบุญหรือหรืออะไรก็ไม่รู้
ไปอยู่คอนโดชั้นแปดห้องสองร้อยก็คือห้องหัวมังกร

แล้วเราอยู่ห้องนั้นเราก็เราก็มีงานมีเงินมีอะไรเยอะแยะขึ้นมา

จนลูกสาวโต
น้องโย่ก็ต้องต้องมาเรียนในกรุงเทพก็เลย มี ใช่ค่ะแต่ก่อนที่ จะย้ายไปเนี่ยไม่อยากย้ายบอกแล้วว่าไม่ย้ายเนาะเพราะว่าเดี๋ยวเรา ต้อง ย้าย อ๋อ
ต้องย้ายอ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋อ

หันหัวนอนไปทางทิศตะวันตก อืม คือก็อาจารย์แกบอกว่าอย่างนี้ บ้านเราเนี่ยหันหน้าไปทางทิศทางทิศเหนือ อาจารย์ก็เลยบอกเราต้องนอนเอาหัวไปทางทิศตะวันตก หันหัวนอนไปทางทิศ
แล้วก็เราก็ปรับปรับจุดภายในด้วย
เรากลัวเหมือนกันเพราะเราคิดว่าที่ตะวันตกคือคนตายนอนถูกป่ะ
คนตายแต่ท่านบอกว่าอย่าไปคิดให้คิดตรงนี้ว่าเวลาเรานอนเนี่ย
หัวไปทางทิศตะวันตกใช่ปะพระอาทิตย์ขึ้นอย่างนี้ใช่ไหม

ไม่ เออก็ส่องสิ ส่องสิ ส่องสิ
ทองไงเออให้คิดให้ ดี ครับ แล้ว
แต่เห็นบอกว่าที่บ้านคุณเนี่ยนอกจากใช้อยู่แล้วยังเปิดเป็นบริษัทด้วยถูกไหมครับ

พี่จะแยกสัดส่วนเลยห้องทำงานแยกกันคนละห้อง

จริงๆแล้วเนี่ยคุณยิ่งยงจะต้องมีห้องเป็นของส่วนตัว
เพราะของส่วนตัวเขามีตามหลักฮวงจุ้ยเหมือนกัน
ห้องผู้ชายก็จะอาจจะเป็นห้องมังกร

พูดง่ายว่าถ้าเกิดหลักความเป็นจริง

แต่ถ้าเกิดหลักฮวงจุ้ยเนี่ยมันแยกออกไปก็ดีนะ

ดูพี่อินเรื่องห่วงจุ้ยมากเลย

จริงเมื่อก่อนพี่กับพี่ยงเป็นคนมีหนี้
แต่ณวันนี้พูดง่ายว่าพี่อะ
มีหนี้ก็เกิดจากที่พี่สร้างหลักทรัพย์

อย่างนี้ก็พี่ก็ถือว่าพี่ก็โอเคแล้วนะมดดำ โอเคนะฮะก็ถือว่าจริงๆแล้วเนี่ยหลายคนคงอยากจะเห็นบ้านของพี่ยงแล้วก็พี่ทิพย์แล้วนะครับถ้าอย่างนั้นนะฮะ
ออนุญาตพี่ทิพย์พาไปดูหน่อย นะฮะอะไปชมครับ ค่ะ
มูเตลูไม่เข้าใครออกใคร มูไนท์
วันนี้นะคะอันนี้คือบ้านของทิพย์กับพี่ยิ่งยงนะคะ
เป็นบ้านที่ทำฮวงจุ้ยทั้งหลังเลย
อันดับแรกประตูสีม่วงนะเนี่ย

ที่จังหวัดภูเก็ตเขาบอกว่า
สีม่วงเป็นสีที่ดูดซับที่ทำไว้เลย
สีม่วงเลยกลายเป็นบ้านหลังนี้ทั้งหลังค่ะ

สิงห์ตัวนี้มีทั้งบารมี มีทั้งโชค มีลาภ
ก็คืออาจารย์จะลงอัคระแล้วก็จะเป็นหินอ่อน
คือลงให้เป็นสิ่งที่มีชีวิตอะค่ะ

มาเลยค่ะ เชิญเข้ามาในบ้านเลยนะคะ
ก่อนเข้าบ้านนะคะจะเจอโคมไฟนะคะ
ที่ทำให้เราสว่างไสวตลอดทั้งปีคือไหว้ตรุษจีนนะคะ
เพราะที่เป็นลูกครึ่งจีนนะคะ
ให้เอามาห้อยหน้าบ้านเงินทองจะได้ไหลมาเทมาเต็มบ้านนะคะ

นี่อันดับแรกเลยก็จะเจอโซฟาสีม่วง
โชฟาสีม่วงนะคะเป็นสีที่ดูดซับ

แล้วก็มาจะเจออากงนะคะ

ในตามหลักแล้วเนี่ยก็จะเหมือนเจ้าที่เจ้าทาง

ปีหนึ่งครบปุ๊บท่านก็จะขึ้นไปบนสวรรค์
แล้วปีต่อมาท่านก็จะเปลี่ยนองค์มา

ม้าทำมาหากินนะคะ
อันนี้เป็นแม่ชีหลวงดาให้มาค่ะ
ส่วนต้นหินนี่ก็คือต้นยี่หร่า
ยี่หร่านี่ก็คือทรัพย์สินเพิ่มพูน
มีบารมีมีอำนาจนะคะ เป็นหิน

ตอนนี้จะเริ่มจากเป็นฮวงจุ้ยจริงๆละ
เมื่อก่อนเนี้ยบ้านหลังนี้จะมีแค่ตรงนี้นะคะ

หลังจากนั้นเราก็มาซื้อบ้านหลังนี้เพิ่ม
พอซื้อบ้านหลังนี้เพิ่มปุ๊บก็จะเป็นการต่อตรงนี้ขึ้นมา
ความคิดทิพย์กับพี่ยงนะคะว่า

มันยิ่งใหญ่ดีเปิดมาประตูกลางอยู่หน้าบ้าน
อาจารย์เขาก็มาดูบอกว่าประตูเข้าตรงนี้ไม่ได้

บ้านก็เลยเป็นกระจกอย่างเงี้ยค่ะ อย่างที่เห็น
ตรงนี้เป็นช่องลม แต่นี่ช่องลมเนี่ย
มันถามว่าดีไหมมันไม่ดีหรอก

สิงห์จะหันหน้าสองคู่ไปทางฝั่งนู้น
เพื่อที่ว่าจะปัดเป่าสิ่งที่ เอ่อ ไม่ดี

เพราะว่าเราเชื่ออาจารย์แล้วเราเชื่อฮวงจุ้ย
ตรงนี้เข้ามาบ้านปุ๊บเดินลงไปบ้านหลังนี้ทะลุกันได้แน่นได้ง่ายเลย
แต่ตอนนี้ลงไม่ได้ละเราจะต้องปิดอย่างนี้
เพราะว่าอาจารย์บอกว่ามันเหลือเหมือนหลุมฝังศพ

พอเราตัดปุ๊บมันก็ไม่เหมือนหลุมฝังศพละ
อยู่ตรงนี้นะคะจะเห็นพระหันหลังให้
เพราะว่าพระท่านจะต้องหันหน้าออกไปทางประตูบ้าน
เพราะว่าเวลาเราออกไปข้างนอกเนี่ยท่านก็จะมองเห็นว่าเราออกไป

ถ้าเกิดท่านหันหลังให้กับเรา
ไม่มีรู้เลยว่าใครตามมาท่านก็ไม่สามารถปัดเป่าได้
เพราะฉะนั้นอาจารย์บอกว่าพระจะต้องหันหน้าออกหน้าบ้าน
หน้าบ้านอยู่ตรงนู้นนะคะ
ตอนนี้จะพูดถึงกระเป๋าตังค์แล้วแหละ
หลักฮวงจุ้ยจริงๆแล้วจะก็คือห้องน้ำ

ห้องน้ำจะต้องมีทุกอัน
ที่สำคัญห้องน้ำจะต้องลงไปสิบเซน
เห็นไหมคะ ลงจากพื้นเนี่ยสิบเซน
บ้านของทิพย์นี่คะจะต้องมีห้องน้ำทุกห้อง
ไม่ว่าจะสร้างหลังเล็กหลังอะไรขึ้นมาจะต้องมีห้องน้ำ
บ้านหลังนี้มีห้องน้ำทั้งหมด สิบสอง ห้องค่ะ
และที่สำคัญนี่จะบอกอีกอย่างหนึ่งก็คือว่า
หน้าบ้านอยู่ตรงไหนอย่าหันโถชักโครกไปข้างหน้าบ้าน
ซับออกหมด เราจะต้องหันขวางนะคะ
อันนี้เป็นห้องน้ำของคุณยิ่งยงนะคะ
ให้ดูผ่านๆพอเยอะๆเพราะว่ามันรก

ซึ่งเชื่อมระหว่างบ้านหลังนี้กับบ้านหลังนี้
ให้อยู่ตรงกลางแต่เราใช้ไม้ปิดไว้
อาจารย์บอกว่าจะได้เป็นเนื้อเดียวกัน
หลักฮวงจุ้ยก็คือดินน้ำลมไฟนะคะ
จะต้องหมุนเวียนอยู่ในบ้าน

จะต้องอยู่ซ้ายมือของบ้าน
เวลาหันหน้าออกทำงานจะได้ไม่ปวดหัว
งานจะถ่ายเทไปทางฝ่ายหญิง

โต๊ะก็ต้องตั้งตรงนี้หันหน้าไปทางนอกบ้านนะคะ

ขึ้นมาชั้นสองนะคะจะเป็นห้องนอนนะคะ เมื่อก่อนนอนห้องนี้ ห้องนี้ห้องนี้
ตอนนี้มานอนห้องนี้อาจารย์บอกว่าผิด เพราะว่ามันอยู่หน้าบ้าน
ห้องนี้จะเป็นห้องเบ๊ก็เลยเปลี่ยนเลยให้ลูกสาวไปนอนแทนให้ลูกสาวเป็นเบ๊
แม่ก็มานอนห้องนี้ อันนี้ก็จะเป็นห้องฮวงจุ้ยเป็นห้องมังกร
การนอนของทิพย์นะคะ อาจารย์ให้หันหัวไปทางทิศตะวันตกก็ดีนะคะ
ทำสระว่ายน้ำตอนนี้ก่อนที่จะทำอะอาจารย์บอกว่าสร้างยังไงอย่าให้เงาบ้านลงไปในสระเท่านั้นเอง
เราถามว่าอ้าวอาจารย์ทำไมล่ะถ้าเงาบ้านลงไปในสระอ้าวก็เหมือนกับเรานอนสำลักน้ำไง
แต่พอสร้างบ้านหลังนี้ขึ้นมามันก็จะมีเงาเงานิดๆแต่เราไม่ได้อยู่ประจำ
เราไม่ได้มานอนประจำสิ่งที่นอนประจำคือบ้านหลังใหญ่ก็ไม่เป็นไร
ทั้งหมดที่พาเดินดูรอบบ้านทั้งหมดเลยนะคะ ก็เป็นฮวงจุ้ยที่ทิพย์วางเอาไว้ทั้งหมดเลย
ทำตามฮวงจุ้ยทั้งหมดเลยค่ะ
นอกจากบ้านที่กรุงเทพ พี่ยังมีบ้านที่เชียงใหม่อีก ค่ะ ใช่ครับ
ตอนแรกสร้างผิดหลักฮวงจุ้ยหมดทุกจุดเลย
คือตอนนั้นน่ะ พี่เนี่ยไม่ได้รู้เรื่องฮวงจุ้ยเลย
พี่ยิ่งยงเขาเป็นคนซื้อบ้านหลังนี้ให้พี่จีบกันเขาซื้อบ้าน
บ้านจีบผู้หญิง โถยิ่งยงยอดบัวงาม ครับผม
ก็เป็นการผ่อนทั้งหมดแปดเดือนผ่อนเงินดาวไง

เดือนแรกแปดหมื่นส่งตรงปิ้งเลยอุ้ยตายเรามีความ สุขมาก หลังหลัง หลังหลัง
แค่เดือนที่สองแหละคุณหนุ่ม เอามาให้สี่หมื่นก่อน เป็นไงฮะ
แล้วอีกสองวันค่อยให้อีกสี่หมื่นแต่ก็ให้ตรงนะ
เดือนที่สามให้สองหมื่น หลังจากนั้นไม่มีเลย
มันเริ่มมีปัญหาตั้งแต่เดือนที่สองแล้ว ใช่

คุณอย่าเพิ่งไปโทษฮวงจุ้ยไม่ดีคุณติดใครอยู่หรือเปล่า

เราเริ่มรู้แล้วว่ามันไม่ดี
แต่ก็ยังไม่ได้คิดเรื่องฮวงจุ้ยเหมือนกัน

แต่ตอนนี้คือมันมันมันก็เริ่มเริ่ม
ทำงานเก็บวงไม่ได้เก็บเงินไม่ได้
ก็เริ่มส่งเงินให้

ส่งเงินไม่มีโรงแรมก็เริ่มละ

พี่ไปรู้ได้ไงว่าฮวงจุ้ยที่บ้านเชียงใหม่มันไม่ดี

ก็เลยให้อาจารย์ขึ้นไปดูที่บ้านเชียงใหม่

ไม่ดีเพราะว่ามันทะลุโบไปหมดเลยไง
มีเท่าไหร่ก็หมดสมัยก่อนเราอยู่บ้านเชียงใหม่

นี่ไงเขาบอกว่าบ้านทุกวันนี้คนรุ่นใหม่พี่หนุ่ม

แต่เขาบอกถ้ามันโล่งเกินมีเท่าไหร่ก็หมด

คือบ้านถ้าอยู่แบบไม่มีกำแพงก็มันจะไหลไปที่
จะไหลไปหมดไงพลัวไปเลย

แต่ถ้าห้องน้ำมีรองรับโอเคพัวแล้วเข้าห้องน้ำ

ทำห้องน้ำขึ้นข้างหลังอีกห้องหนึ่ง

เห็นบอกนู่นไปไปทุบบ้านคุณฮายอาภาพรด้วย
พาอาจารย์ไปหาไฮเพราะว่า

ตอนนี้อาจารย์ก็บอกว่าอุ้ยสร้างมาได้ยังไงตรงเนี้ย
มี ธรณี ไม่ได้เลยนะมีธรณีเงินมันเงินมันไม่ไม่ไม่เข้าไฮจะเหนื่อยนะ
เหนื่อยจริงไอ้นี่คว้าค้อนมาได้ทุบตรงนั้นเลย
ทุบจริงแล้วเขาไม่ให้นะ

ทุบเลยแล้วเป็นไงฮะ เบอร์ เบอร์

โดยหลักความเป็นจริงแล้วหลักฮวงจุ้ยเองเนี่ย
ถ้าจะทำจริงเนี่ยคืออาจารย์ทุบได้

เอาอย่างนี้เราไปให้พี่ฮายเล่าดีกว่า
ว่าตอนที่พี่ยงไปทุบบ้านเขาอะ

แล้วมากับ คนดูฮวงจุ้ย
พอมาถึงปั๊บอ๋อตรงนี้เนี่ยไม่ควรก่อปูนนะ
ถ้าก่อปูนแล้วเนี่ย มันเป็นอะไรที่ไม่ติดพระแม่ธรณี
อะไรของเขาก็ไม่รู้นะพี่ไอก็ไม่ทราบ

ถ้าไม่ทุบมันจะเป็นคดีความแต่ว่างี้ เอ่
พี่ยงก็เลยจัดการเอาค้อนมาทุบ
ทุบอยู่สองสามจุดอะค่ะ

ไม่รู้ไปบางนาไปไหนต่อไหนอะไรของแก
ไม่รู้ก็บอกว่าแกงงเพราะว่าเจ้าที่เราแรง
เหมือนกับแกรับอะไรจากเราไปอะไรอย่างเงี้ย
ต่อไปคุณยิ่งยงนี่ฉันคิดว่าน่าจะเป็นชินแสแล้วนะฮะ
เพราะว่าบางทีเข้าบ้านนะเออหลอดไฟตรงนี้ไม่ควรมีนะ

อาจารย์ชินแสยิ่งยงยอดบัวงามเออเท่ดีเหมือนกันนะ
นี่กำลังทุบบ้านใหม่กำลังสร้างบ้านใหม่

ท่านซินแสยิ่งยงนะคะ
พี่ฮายนี่ก็ทุบบ้านตลอดชีวิตเหมือนกันเนาะ

หลังจากที่ทำฮวงจุ้ยเสร็จแล้วเนี่ย
เขาก็พอกพูนในเรื่องของการงานเงิน

ครับผมแต่พี่ยงก็ยังเชื่อว่าบ้านหลังนี้เนี่ยที่อยู่เนี่ยนะฮะ

เพราะว่าเราเราเขาบอกว่าหลักฮวงจุ้ยมันจะจับไปเรื่อย
จับ ทวีคูณในเรื่อง ของก กไปเรื่อยๆให้ สิ่งดีๆเข้ามาเรื่อยๆ ก่อไปเรื่อยอืม ครับ
ถ้าเราไม่เปลี่ยนอะไรนะก็ยิ่งดีขึ้นไปเรื่อย
ดีขึ้น ไม่เชื่อก็อย่าลบหลู่จริงๆเนาะ หลักฮวงจุ้ย ครับ ถูกต้องนะ
แน่นอนครับว่านี่คือเรื่องราวไม่เชื่ออย่าลบหลู่ของพี่ยิ่งยงนะฮะ
รวมถึงพี่ทิพย์ภรรยานะครับซึ่งวันนี้นะครับเราต้องขอบคุณมากๆเลยทั้ง สองท่านครับ
ขอบคุณ มากครับ ครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับที่มาร่วมมูกับเรานะฮะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
และแน่นอนนะครับสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะที่มีเรื่องราวไม่เชื่ออย่าลบหลู่
หรือว่ามีของดีที่เด็ดอะไรนะครับก็สามารถส่งมามูกับเราได้

วันนี้หมดเวลาแล้วครับกลับมาพบกับเราสองคนได้ใหม่ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง

มูเตรูไม่เข้าใครออกใครคืนนี้นอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับ